คราวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสัตว์วิ่งตัดหน้ารถ
วิ่งบังคราวนี้เป็นควายมาวิ่งตัดหน้ารถ

และเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ

บริเวณจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะคะ
ก็คือบนถนนสายพลทองเสรภูมิบริเวณบ้านหนองเป็ด
หมู่หนึ่งตำบลสระนกแก้วที่อำเภอโพนทองนะคะ

รถเนี่ยแบบพังยับเลยนะคะเป็นรถบรรทุกหกล้อชนกับรถเก๋ง
ซึ่งสาเหตุมันมาจากควายมาวิ่งข้ามถนน
และตัดหน้ารถบรรทุกหกล้อแบบกระชั้นชิดเลยค่ะ
คนขับรถบรรทุกหกล้อเนี่ยเบรกไม่ทันชนควาย
ควายกระเด็นไปตายริมถนนตัวหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นรถบรรทุกหกล้อเนี่ยนะก็เสียหลัก
แล้วไปประสานงากับรถเก๋งคันนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นคันที่สวนทางมา ครับ
ก็เลยทำให้คนที่นั่งมาในรถเก๋งเนี่ยนะคะบาดเจ็บสองคน
แล้วหนึ่งในสองคนนั้นเป็นเด็กสี่ขวบนะ
อกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตอีกสองศพนะคะ
ก็คือคนขับรถเก๋งกับลูกสาวที่อยู่ในรถเก๋ง
เป็นเด็กวัยสองขวบเท่านั้นเองค่ะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกหกล้อก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ

เพื่อที่จะหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
แล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อันนี้คือที่ร้อยเอ็ดนั่นเองนะคะ
ต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมพาไปดูที่กาลสิน
ที่กาลสินเนี่ยเจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งหมดสี่ราย
รวมถึงนำร่างผู้เสียชีวิตอีกสองศพออกมาจากซากรถนะคะ
มาจากเหตุการณ์ที่รถพ่วงบรรทุกอ้อยเสียหลัก
แล้วไปชนกับรถบัสโดยสารบนถนนสายกุชินารายโพนทอง
ใกล้กับสะพานห้วยค้อตำบลบัวขาวอำเภอกุชินารายที่จังหวัดกาฬสินธุ์
หลังจากนั้นเนี่ยพอชนเสร็จแล้วรถบรรทุกอ้อยเนี่ยมันจะมาล้มทับรถเก๋งอีกคันนึงอะค่ะ
จนทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ซึ่งตำรวจก็จะสอบสวนถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
อย่างละเอียดต่อไปด้วยนะคะ

สภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นคือรถเก๋งถอยหลังชนมอเตอร์ไซค์ที่จอดซื้อของ
แล้วดูสิโอ้มอเตอร์ไซค์เสียหายสามคันนะคะ
มีคนเจ็บด้วยก็คือคนที่ขับรถเก่งนั่นแหละเป็นผู้หญิงนะคะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่คนขับรถเก๋ง
เขากลับมาจากไปซื้อกับข้าวแล้วก็ขึ้นไปสตาร์ทรถ
แล้วขาขวาเนี่ยเหยียบพื้นนะ
แต่ว่ารถพุ่งถอยหลังชนกับจักรยานยนต์อีกสามคัน
นี่เป็นรถเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งสามจังหวัดสามจุดนะคะ ยังมีเหตุ